วันนี้มีเรื่องที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ที่ทำให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องคิดหนักเลยทีเดียว
เพราะว่ากลุ่มคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างโรงไฟฟ้าฐานหินที่จังหวัดกระบี่นะครับ
ก็มารวมตัวกันก่อม็อบขนาดย่อมเลยในพื้นที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาล

เนื่องจากว่ากพชเขามีมติแล้วว่าจะเดินหน้าแน่นอน
กับการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จังหวัดกระบี่
ประชาชนเองก็กังวลครับว่าชุมชนรวมไปทั้งชีวิตสุขภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ย

แต่นายกบอกว่าเรื่องนี้อยากให้คิดยาวมองไกลครับ
เรื่องนี้ต้องคำนึงถึงความมั่นคงทางพลังงานของชาติเป็นหลัก

และนายกก็ย้ำด้วยว่าอย่าเชื่อข้อมูลที่เป็นเท็จครับ
มติของที่ประชุมกรณพนะครับ ก็มีมติ ให้อะไรดำเนินการในเรื่องของโรงไฟฟ้า ถ่านหินเทคโนโลยีสะอาดที่กระบี่ ต่อไปนะครับ ตามขั้นตอนตามกฎหมายนะเป็นไปตามกฎหมาย
แล้วก็พินาจากหลักการและเหตุผลจากเทคโนโลยีในปัจจุบันนั้น
ก็เห็นว่ามีความคุ้มค่ามีความปลอดภัย
แต่ปัญหาของภาคใต้ก็คือว่ามีอัตราการเจริญเติบโตการใช้พลังงานไฟฟ้าสูงขึ้นมากกว่าทุกภาค
เดี๋ยวไปดูตัวเลขเขา เมื่อสูงกว่าทุกภาคแต่แหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าในพื้นที่มีน้อยมาก
ไม่เพียงพอมันต้องมีการสร้างเพิ่มสร้างเพิ่มจะใช้เทคนิคอะไร
ก็ด้วยหลักการให้ผลความคุ้มค่านะความปลอดภัย แล้วก็ในส่วนที่เป็นประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่
มันทุกอย่างมีคำตอบหมดอะนะเพราะฉะนั้นก็ฟังเอาแล้วกันนะว่าอะไรมันควรจะใช่ไม่ใช่
อย่าไปฟังที่มันไม่มีไม่มีข้อเท็จจริง
คือโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยนะครับคุณผู้ชมปัจจุบันเทคโนโลยีเนี่ยก็พัฒนาก้าวไกลมากยิ่งขึ้น
ลดผลกระทบได้ค่อนข้างพอสมควร แต่ว่าคนก็ยังกังวลอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าหลายคนก็ยังฝังใจกับเหตุการณ์ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับโรงไฟฟ้าถ่านหินในพื้นที่ภาคเหนือของไทย
วันนี้คนที่ไม่เห็นด้วยนะครับเมื่อกี้นี้เป็นฟังมุมมองรัฐบาลแล้ว
นี้มาดูมุมมองคนที่เขาคัดค้านกันบ้าง ฟังเหตุผลเขาด้วยว่าเพราะอะไร
กลุ่มคนที่ออกมาคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน ซึ่งก็ปักหลักเรียกร้องขอให้รัฐบาลเนี่ยยุติการก่อสร้างมารวมตัวกันตั้งแต่เช้านะครับ
พอรู้ผลการประชุมของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช ที่สรุปมีมติออกมาคือเดินหน้าก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน

จะยังไม่กลับบ้านอย่างแน่นอน ลองไปดูภาพบรรยากาศ
ของกลุ่มคนที่มารวมตัวกันในวันนี้ครับ
มีรายงานนะครับว่าระหว่างที่ขบวนรถของนายกรัฐมนตรีและ
รัฐมนตรีท่านต่างกำลังทยอยออกจากธรรมเนียบรัฐบาลก็เกิด
เหตุชุลมุนขึ้นครับ มีกลุ่มคนที่คัดค้านพยายามจะขวางทางออก

โรงไฟฟ้าถ่านหินตำรวจเองก็ต้องเข้าไปเจรจาขอให้เปิดทาง
แต่ว่าสุดท้ายเหตุการณ์ก็ผ่านไปไม่มีเหตุรุนแรงใดๆ
ครับ ส่วนความเคลื่อนไหวที่กระบี่ครับคุณผู้ชมนายกิติชัยเอ่ง
ชวนรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ซึ่งเป็นหนึ่งใน
คณะกรรมการไตรภาคีภาคประชาชน พิจารณาโรงไฟฟ้าถ่านหินและ
เป็นกลุ่มคัดค้านการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินบอกว่าสมาชิก
กลุ่มยืนยันยังไงก็ตามจะเดินหน้าคัดค้านแน่นอน
แม้ผลการประชุมของกพชจะมีมติให้เดินหน้าสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ขนาด แปดร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์ ซึ่งเป็นไปตามที่กลุ่มเนี่ยคาดการเอาไว้
เพราะรัฐบาลมีความพยายามจะสร้างโรงไฟฟ้าอย่างชัดเจนอยู่แล้ว
แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางกลุ่มเองเสนอทางเลือกไปมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นพลังงานทดแทนจากปาล์มน้ำมันซึ่งก็มีโรงงานจำนวนมากอยู่ในจังหวัด
แล้วก็พร้อมจะเดินหน้าผลิตกระแสไฟฟ้าให้เพียงพอต่อความต้องการด้วย
แต่เสนอทางเลือกอะไรไปไม่เป็นผลสุดท้าย
มาเลือกในสิ่งที่พวกเขายังทำใจรับไม่ได้
เดี๋ยวคงต้องรอดูเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม